อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวนะครับ
อยู่ที่จังหวัดนครนายก
ไปเที่ยวที่นั่นโอ้โหเขาบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่มันสวยงาม
เป็นทุ่งนาที่เขียวขจีครับ
เอาดูไป เห็นอะไรเขียวแล้วมันสบายตาถูกไหม โอ้

นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมชอบหันไปมองน้องใบตอง

แต่ถ้าไปดูเขียวธรรมชาติต้องที่นี่เลยฮะ
เช็คอินกันเลยที่สะพานทุ่งนาน้อย
หมู่สิบเอ็ดตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
บรรยากาศดีไปเที่ยวแล้วก็โอ้โหสนุกสนาน
แล้วไปถามเจ้าของพื้นที่นี้ก็คือคุณประทีบและคุณโสภา
เพื่อทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก
ใช้ชื่อตรงนี้ว่าสะพานทุ่งนาน้อย
นี่ครับบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ก็รายล้อมไปด้วยทุ่งนาภูเขาและทุ่งย่าอันกว้างใหญ่
ไฮไลท์ที่นี่โอ้โหนี่เลยคุณต้องไปเดินที่นี่
สะพานไม้ไผ่ที่มีความยาวกว่าสามร้อยเมตร
คือมันจะพาดผ่านไปตามทุ่งนาที่มันสีเขียวขจีแบบนี้
แล้วมันมีอะไรรู้ไหมมีมุมให้ได้ถ่ายรูป
นี่ไงจุดนี้มีผ้าขาวม้าสวยเป็นฉาก
ชอบไม่ว่าจะร้อนจะแดดเปรี้ยงขนาดไหน
ก็พร้อมจะเอาหน้าไปสู้แดดเพื่อจะได้รูปสวยสักรูปสองรูป

จริงผมเห็นมาแล้วกับตารอเป็นชั่วโมงเพื่อถ่ายรูปก็มี
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง
สุดยอดมาก นานแค่ไหนก็รอได้นะเพื่อความถ่ายรูปนะ
ครับและอีกหนึ่งกิจกรรมที่ครองใจนักท่องเที่ยวก็คือ
การได้นั่งรถแทรคเตอร์ลากเลื่อนแบบนี้
เพลินเลยเพราะว่าได้เที่ยวชมบรรยากาศ
ภายในทุ่งนาน้อยแห่งนี้แล้วยังไม่หมดนะ
ใครที่ชื่นชอบดูของเก่าโบราณเขามีสะสมเอาไว้เพียบ
ไปดูไปได้เห็นสิ่งเก่าโบราณว่าสมัยก่อน
เขาใช้วัสดุอุปกรณ์กันยังไงนี่ ตำข้าว
ตำข้าว ค่ะในครกไม้
ใช่แล้วล่ะครับส่วนใครที่เที่ยวแล้วเหนื่อย
เฮ้ยหาอะไรกินไหมนี่ปินโตมาเริ่มเทิมเลย
เขามีบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะ

เสิร์ฟแบบไม่ธรรมดาเสิร์ฟมาพร้อมกับรส
เฮ้ย ฮะ หลบยังไงคุณชนะ
โอ้โห เป็นรถลากเลื่อนแบบจำรอง

ใช้แบบชักลอกเอาไง ส่วนอาหารอันนี้เครื่องดื่มใช่ไหม ค่ะ
อาหารก็มีแต่อาหารเขาน่ะนะจะใส่ปินโตมา
นี่ไม่ได้ใส่จานข้าวนะใส่เป็นปิ่นโตมาเลย
มีทั้งข้าวทั้งกับข้าวมาแล้วมาแล้ว
กินเป็นชุดแบบนี้สบายจิตสบายใจนะครับ
ใครอยากจะไปพักผ่อนแบบชิลในบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้
ไปกันได้ที่สะพานทุ่งนาน้อยหมู่สิบเอ็ด
ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก